คุณผู้ชมคะคดีแพรวาที่ก่อเหตุขับ
รถซีวิกไปชนรถตู้ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง เก้า คนในปี สองพันห้าร้อย
เหตุการณ์ในครั้งนั้นเป็นคดีสะเทือนใจ
เพราะว่าผู้เสียชีวิตก็เป็นอาจารย์ เรียนด็อกเตอร์ ใช่ค่ะ
เป็นบุคลากรที่มีความรู้มีความสามารถ
ถูก นะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกว่าประเด็นสำคัญหลายคน
มันมาอยู่ที่เรื่องของการลงโทษนางสาวแพรวา
ว่าต้องคุมประพฤติในช่วงระยะเวลา สี่ ปี
ในช่วงของการรอลงอาญาจะต้องไปบำเพ็ญประโยชน์ปีละสี่สิบแปดชั่วโมง
ทางกรมคุมประพฤติออกมาบอกว่า สาม ปีที่ผ่านมาเธอไม่ไปเลย
ไม่ไปบำเพ็ญประโยชน์เลยไปบริจักษ์เลือดแค่ครั้งเดียว
แต่เธอก็อ้างว่าเธอไปบำเพ็ญประโยชน์ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
แต่ว่าเรื่องนี้อีกมุมหนึ่งที่เราต้องมาฟัง
ก็คือในมุมของผู้สูญเสียจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น
ทางครอบครัวของผู้สูญเสียเขาจะรู้สึกอย่างไร
กับคดีนี้พอเห็นข่าวว่าคนที่ก่อเหตุจะต้องรับโทษ
แต่ไม่ยอมไปรับโทษก็คือไม่ยอมไปบำเพ็ญประโยชน์นั่นเอง
ครอบครัวผู้เสียชีวิตเขาพูดถึงเรื่องนี้ยังไง

รู้สึก แปลกใจนิดหน่อย
ที่ว่าทำไมเขาถึงไปบำเพ็ญประโยชน์
โดยที่ไม่ได้แจ้งกับหน่วยงานที่เขาต้องรายงานตัวครับ
ว่าเออเนี่ยคุณถูกคำสั่งศาลนะให้บำเพ็ญประโยชน์
ต้องรายงานตัวกับกรมที่ควบคุมความประพฤติของเยาวชนเนี่ย

ฉันไปบำเพ็ญประโยชน์มาแล้วนะแบบนี้ครับ
เพื่อสังคมก็เลยมีคำถามกลับมาว่า
ทำไม การบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยมันต้องมาจาก ด้วยความเต็มใจที่ต้องไปทำอะครับ
คุณผู้ชมคะนี่คือความรู้สึกของนายอิทธิกรจินันทุยา
น้องชายของอาจารย์พินโยจินันทุยา
ผู้ช่วยคณะบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์
และการผังเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เป็นเหยื่อหนึ่งในเก้าคน
ที่ต้องสูญเสียชีวิตจากการขับรถโดยประมาทของนางสาวแพรวาเทพหัสดินณอยุธยา
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ
พอรู้ข่าวจากสื่อว่านางสาวแพรวาไม่ไปบำเพ็ญประโยชน์ในโรงพยาบาลภาคี
ของกรมคุมประพฤติที่ต้องไปบำเพ็ญประโยชน์ปีละ สี่สิบแปด ชั่วโมง
เป็นเวลา สี่ ปี รวมแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ชั่วโมง
ก็ทำให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น
ก็ตั้งข้อสงสัยว่าทำไม ทำไมล่ะ

ก็ไม่ได้ต้องติดคุกอะไรนี่ก็แค่ต้องไปบำเพ็ญประโยชน

เอาเราไปฟังเสียง ของครอบครัวของเหยื่อที่เสียชีวิตเพิ่มเติมนะคะ ช่วงที่เรื่องเงียบมีการติดต่อกับทางฝั่งของแพรวาไหมคะ ไม่มีครับเขาก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกลับเข้ามาทางจำเลยนี่คือก็เงียบไปเลย ไม่มีข่าวคืบหน้าอะไรอะครับ ไม่มีการชดเชยหรือสอบถาม ไม่มีครับ
ไม่มีการติดต่อเข้ามาเพื่อจะเยียวยายังไม่มีอะไรเลยสักอย่างเดียวสิ่งที่อยากได้เนี่ยคืออยากให้มันเป็นบรรทัดฐานทางสังคมมากกว่าว่า
เด็กที่ทำผิด ผู้ปกครองต้องร่วมรับผิดชอบเท่านั้น
คนทำผิดก็ต้องได้รับผิดได้รับโทษ
กระบวนการยุติธรรม มีความศักดิ์สิทธิ์
เราต้องยอมรับการตัดสินของศาลว่าเป็นยังไง
ทำผิดก็ต้องรับผิดแล้วก็สำนึกผิด
นั่นแหละครับสังคมถึงจะให้อภัย
คุณอิทธิกรพูดดีมาก คือคนทำผิดก็ต้องรับผิดและ ต้องสำนึกผิด ค่ะ อืม
คำว่าสำนึกผิดเนี่ยสำคัญ เนี่ยค่ะต้องมีใจที่รู้สึกว่าตัวเองอะผิด ค่ะใช่

เพราะว่าคดีนี้เป็นคดีใหญ่แล้วก็คนให้ความสนใจมาก

ว่าคนที่ก่อเหตุเป็นเยาวชนถ้าก่อเหตุในลักษณะที่ทำให้เกิดความสูญเสียใหญ่แบบนี้
จริงแล้วก็ต้องมีการรับผิดชอบโดยผู้ปกครอง
ก็ต้องร่วมแสดงความรับผิดชอบด้วย ค่ะ
คุณอิทธิกรเปิดเผยถึงความคืบหน้าของคดีด้วยนะคะ
ในส่วนของคดีแพ่งเรียกร้องให้ชดใช้ค่าเสียหายนั้นล่าสุด
สารมีคำสั่งให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท
ให้กับเก้าครอบครัวที่ต้องสูญเสีย

เนื่องจากจำเลยเลื่อนนัดอุทธรณ์ถึงสามครั้ง
เดี๋ยวเราต้องติดตามเรื่องของคดีแพ่งต่อไปด้วยนะคะ
แต่เรื่องของคดีที่สารตัดสินให้นางสาวแพรวานั้น
จะต้องบำเพ็ญประโยชน์ในช่วงระยะเวลาของการดูแลเนี่ยสี่ปี
เพราะว่าคดีนี้สารตัดสินไปแล้ว
แต่ว่าการบำเพ็ญประโยชน์ในช่วงสี่ปีเนี่ย
ปีผ่านไปแล้วก็ยังไม่มีการบำเพ็ญประโยชน์ตามกฎหมายกำหนด
เพราะว่าอธิบดีกรมคุมประพฤติออกมาบอกว่า